ถามว่าเมาไหมขับรถมาขนาดนี้
เมาเปล่าน้ำแข็งดอมลองดูว่าเมาไหม
พี่รถพี่ไปไม่ได้แล้วอย่าไปเลยจะชนคนตลอดทางแล้วพี่
ลงมาเถอะ เฮ้ย

พี่อันตรายมากเมื่อกี้ขับเกือบชนหนูตายเนี่ย
ไม่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร พี่
พี่พี่มานั่งตั้งสติก่อน
พี่ขับมาได้ยังไงพี่จะชนคนตลอดทางเลยนะคะ
จริงป่ะเนี่ย จริงนี่หนูว่าใจหายเมื่อกี้เกือบชนหนูอะ เอาพี่ไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยเหรอขับรถมา เหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรับผิดชอบ อันนี้คือเต็มคาราเบลหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะนะคือ

นี้ก็เต็มคาราเบลเลย เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ ยางนี่แตกนะยางหน้าเห็นไหม

พี่จะไปไหนข้างหน้าน้ำท่วม
ผมจะไปอู่ไงจะไปซ่อมรถ
โหรถน่าจะจมน้ำก่อนน้ำแข็งเลย
เธอเนี่ยเธอคือผู้หญิงคนในคลิปที่ได้ยินเสียงบอก
จะไปดูน้ำท่วมเนี่ยว่าน้ำมันลงอย่างที่หน้าวัดมหาดไทยในตัวเมืองอ่างทอง
ก็เห็นรถคันนี้ ขับมาจะเฉียวชนเธออยู่แล้ว

หลังจากนั้นนะเธอก็พยายามเตือนสติดึงสติคนขับ

กลัวว่าถ้าพี่ไปสภาพแบบนี้คราวนี้ชนคนอื่นอีกแน่
แต่ผู้ชายคนนี้บอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมจะรับผิดชอบเอง พอ มาฟังข่าวแบบนี้เยอะๆไงเออก็เลยพูดได้ เออได้ ก็ทำเสียงเหมือนมากเลย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปเจอในตีเรียกลุงเถอะ ลุงตีอายุหกสิบสามแล้วนะอยู่ในเหตุการณ์แล้ว
บอกว่าลุงตีว่าไงลุงตีชีโบชีเบเนี่ยเราบอกโอ๊ยตอนนั้นชาวบ้านเขาเห็นแล้วเอ
เรียกให้จอดจอดจอดจอดจอดจอดนะพอคนขับเดินลงมาเขาก็ไปถามว่านี่ไปชนใครมาหรือเปล่า
คนขับตอบเลยไม่ได้เฉียวชนใคร หลังจากนั้นนะครับเป็นยังไงต่อ
โอ้โหตำรวจสายตรวจมาไวทายาทมาปั๊บมารับตัวจากจุดเกิดเหตุไปโรงพักเลยนะครับ